คลิปแรกนี้ก่อนเลยเขาบอกเอ๊ะด่วนสี่ทุ่มเมื่อคืน
ลูกเพจพบวัตถุประหลาดลอยเหนือท้องฟ้าอำเภอคิชกูธ
จังหวัดจันทบุรีมีแสงสว่างมาก
และลอยนานกว่าห้านาทีมันถึงจะหายไป
คุณผู้ชมฮะเขามีการทั้งถ่ายภาพติด
ไปดูกันเลยว่าวัตถุประหลาดนี้เป็นยังไง
เขาบอกเห็นชัดเลยมันกลมมันส่องแสง
มันแวววาวมันลอยไปลอยมาแบบนี้
คล้ายกับถ้าเป็นชาวบ้านจริงนะจานผี
นี่คุณผู้ชมมีคนถ่ายได้บางรูปเท่านั้นแต่ถ่ายวีดีโอกันไม่ติดเลย
เราลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านที่พบเห็น
เขาบอกเห็นกับตาแต่ว่าที่ถ่ายไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ถ่ายไม่ได้เพราะมันเหมือนมีสัญญาณรบกวน
เวลากดกล้องที่เป็นวีดีโอนะมันจะเป็นเส้นเลย
ดังนั้นถ่ายไม่ติดเป็นวีดีโอ
แต่เห็นด้วยตาและถ่ายภาพได้ในบางภาพเท่านั้นเองนะครับ
นี่เราลงไปคุยกับคุณป้ากาญจนานะ
คุณป้าบอกโอ้ฉันเห็นที่บ้านนี่แหละตรงสวนผลไม้ในพื้นที่
ตำบลคลองภูอำเภอเขาคิชกูธนี่แหละฮะ
อ้าวเรื่องนี้ฉันก็เชื่อนะ
ว่าสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่ดวงไฟธรรมดาแน่
ทีนี้ต้องถามใครฮะตามหลักวิทยาศาสตร์อาจารย์ออสฮะ

ที่คนนิยมเล่นในช่วงกลางคืนหรือเปล่า
เพราะมีคนในพื้นที่แจ้งกับอาจารย์ออสมาว่า

ส่วนที่ว่าจะเป็นอาการผิดปกติของกล้องโทรศัพท์
ที่เวลาถ่ายคลิปแล้วมันเป็นเส้น
คุณอันนี้ก็ต้องเอามาตรวจสอบกันต่อ
นี่ที่แรกแล้วนะฮะที่จันทบุรีใช่ไหม
เรามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ